ช่วงนี้เหตุชิงทองเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะและอีก
เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ห้างหนึ่งที่ย่านบางแคร์
เตอร์แล้วมีปืนขู่พนักงานสามคนตรงนั้น
ไม่งั้นยิงกวาดทองมีจังหวะลุงรอปภคนนี้คุณลุงจริงนะคะ

ใช่มาแทนกะเขาแท้วันเดียว
เจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงทำยังไงแล้วเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์หน่อยคุณผู้ชม
ข่าวนี้เนี่ยไอ้เหตุชิงทองเนี่ย
ก็ว่ากันไป แต่ที่คุณลุงรอปภทำ ใช่
เดี๋ยวเข้ามานะเอาแล้ว นะจับขามานะโอ้โห

กล้ามากเลยไม่กลัวปืนแล้วคิดว่าคุณลุงมีอาวุธไหมคุณ
ตอนที่คุณลุงล้วงอะไรบางอย่างมาจากข้างหลังเนี่ย

แล้วคุณลุงจะเอาอะไรไปสู้เขาแต่คุณลุงไม่กลัวนะ
คุณลุงจับขาพยายามจะดึงให้ได้เลย
แต่สุดท้ายถามว่าโจรรอดไปไหม

แล้วคิดดูนะคะคืออย่างที่บอกว่าคุณลุงก็ได้รับการชื่นชมแหละ
แม้ว่าจะไม่สามารถสู้คนร้ายด้วยได้นะแล้วมันก็พยายามเอาปืนมาขู่ขู่
คือจะแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะยิงหรือไม่ยิงด้วยถูกไหมล่ะ
นี่แหละค่ะคือคลิปนี้โอ้โหคุณผู้ชมบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ครบถ้วนหมด
ตอนที่คนร้ายรายนี้นะคะตอนผู้ก่อเหตุเนี่ยใส่เข้ามาถึงปุ๊บ
เขาใส่หมวกกระน็อกแบบเต็มใบสีดำแล้ววิ่งตรงเข้ามาในห้าง
เจ้าโจรรายเนี้ย ใช่เหมือนจะเซคุณลุงพยายามจะวิ่งตามแต่เอาจริงก็คือความที่อายุด้วยนะคะลุงรปภค่ะ เหมือนจะเซนิดนึง
ก็พยายามจะเอามือดึงขาคนร้ายแต่คนร้ายมันพยายามสะบัดขาออก
เนี่ยแล้วนี่ก็เป็นจังหวะที่รถคันนี้น่าจะมารอรับตัวผู้ก่อเหตุ
หนีออกไปนี่แหละค่ะอ่าพอออกไปได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกป้ายทะเบียนหน่อยละกันนะคะ ครับ
ชชิงดอเด็กสองหนึ่งสามศูนย์มันมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงบริเวณจุดนั้น
นี่ค่ะคือหนีออกไปค่ะคนร้าย ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาแซงไหมฮะเขาแซงรถคันอื่นที่กำลังจะจอดในห้างนะ
แซงแบบมีพิรุษเลยนะฮะ คุณผู้ชมดูป้ายทะเบียนเอาไว้ให้ดีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะคะ
ห้างโลตัสบังแคร์ค่ะตำรวจของสนหลักสองก็สอบสวนคนร้าย
สรุปแล้วได้สร้อยคอทองคำไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดเส้น
ละหนึ่งบาทเส้นละสามบาทมูลค่าความเสียหายเนี่ย
อยู่ที่ประมาณสองล้านสี่แสนบาทนะคะส่วนทางด้านของคุณลุงรปภที่เข้าไปพยายามขัดขวางคนร้าย
คือนายวิเชียนสิแสงจันทร์อายุหกสิบเจ็ดปี
ลุงเล่าแบบนี้ว่าปกติไม่ได้อยู่ที่นี่นะ

ลุงมาทำแทนเพื่อนเข้ากะแทนเขาเพราะมีรอปภคนหนึ่งหยุดงาน
ตอนยืนอยู่เห็นคนร้ายกระโดดขึ้นไปบนเคาน์เตอร์แล้วแล้วรู้แล้วว่าชิงทองแน่
จังหวะนั้นไม่เห็นหรอกว่าคนร้ายพกปืนมาหรือเปล่า
พยายามเข้าไปขวางดึงขาแต่คนร้ายมันหันกระบอกปืนมาข่มขู่ลุง
แต่มันไม่ได้ยิงก็จริงสุดท้ายลุงเลยควักไอ้ตัววิทยุที่เราเห็นน่ะ
ขึ้นมาแล้วรีบแจ้งเหตุค่ะ ก่อนที่คนร้ายจะหนีออกไปค่ะ ค่ะ มาช่วยเขาวันนี้วันนี้เองผม วันนี้วันเดียวผม ตอนผมวิ่งเข้าไปมันอยู่ด้านหลังผมอยู่ด้านหลังมันนะ ครับผมมองไม่เห็นแต่มัน มามาช่วยกี่วันแล้วนะ ตอนนั้นรู้ไหมครับว่ามีปืน อ๋อด้านหลังเขาอืมมองไม่เห็นก็ไม่รู้ว่ามีปืนก็เลยจะไป ไปดึง ขาเขา ครับ พอ ไป ข้าวขามันยืนขึ้นมามันก็ปืนมันใส่ผมก็ อ่านี่แหละค่ะอ่าทีนี้
คุณผู้ชมคะ คือแม้ว่าคนร้ายจะหนีไปได้ก็ตามแต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ตอบแทนความดีของลุงวิเชียรนะ เป็น เงิน สินน้ำใจให้ด้วย ให้คุณลุงเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทตามภาพ ที่เห็นแบบนี้นะคะ อือฮึ ครับ ใช่ ครับครับและคิดดูคุณลุงเนี่ยมาแทนเขาแค่วันแรกวัน เดียว ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เลย แล้วคุณลุงอะใจคุณลุงได้เลยนะ ใจกล้ามากนะฮะ วัน เดียว เท่านั้น อืมค่ะ ใช่อืม ใช่ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ งานนี้บอกเลยว่าตำรวจ
ทำงานได้รวดเร็วจริงๆค่ะหลังเกิดเหตุจับกุมตัวคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จับกลุ่มนายนิธินันธนวีระวัชรกุลอายุ สามสิบห้า ปี
คนก่อเหตุโจรรายนี้ได้ที่ไหนจับได้ที่ห้องพักย่านบางบัวทองค่ะ
มีของกลางนะคะเป็นทองรูปภัณฑ์หกสิบกว่าเส้น
ปืนปลอมหนึ่งกระบอกรถเก๋งคันที่เขาใช้หลบหนีนั่นแหละ
สอบสวนเจ้าตัวยอมรับว่าก่อนหน้านี้ในอดีตเคยเป็นรอปภมาก่อน
แต่ว่าตกงานไปมีปัญหาหนี้สินท่วมท้นค่ะ
วางแผนใช้ปืนปืนนั้นเป็นปืนปลอม
ปืนปลอมเอาไปชิงทรัพย์ร้านทองก็ว่าอยู่เขาถึงไม่ได้ยิงออกไปนะคะ
ทีแรกไปดูลาดเหลาก่อนไปดูลาดเหลาที่ร้านทองอีกห้างหนึ่งนะ
ย่านเพชรเกษมแต่เขาบอกว่าลงมือไม่สำเร็จ

กะจะป้นอีกที่ก่อนแล้วถึงจะมาป้นมาชิงที่นี่

ขับรถวนมาดูร้านทองแถวอ้อมน้อยสมุทรสาคร
ไม่เจอร้านที่ลักษณะมันน่าจะสะดวกในการก่อเหตุ
สุดท้ายเลยย้อนกลับมาที่ร้านทองแห่งนี้ที่โลตัสบางแค
เห็นว่าลักษณะของร้านอยู่ในห้าง

ไม่มีประตูกระจกลูกกงอะไร
เลยปิดบังเลยตัดสินใจลงมือที่นี่
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

เขาบอกว่าสร้อยคอทองคำเนี่ยจากที่ได้รับแจ้งจากพนักงาน
มันน่าจะเจ็ดสิบเอ็ดเส้นนะแต่ตอนนี้ไปเจอของกลางหกสิบกว่าเส้น
ก็ต้องรอดูว่าคนร้ายนำไปไว้ถ่ายเทไว้ตรงไหนแล้วหรือไม่
หรือว่าตอนวิ่งหนีมันหล่นมันหลุดอะไรหรือเปล่านะฮะ
สรุปเขาไม่มีผู้ร่วมขบวนการนะ
รถที่เห็นเขาขับไปขับเองขับหลบหนีไปเอง